เพราะว่ามีดารานักร้องนักแสดงหลายคนไปรีวิวสินค้าให้เขาไง
ตำรวจก็เลยจะต้องเรียกมาสอบปากคำ
เรียกสอบประคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้สำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สรุปแจ้งข้อกล่าวหา สิบสาม คนทั้งหมดเลยนะคะ
ในช่วงระยะเวลาที่ สิบสาม คนจะต้องเข้ามารายงานตัว
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหามีสามวันด้วยกัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน
วันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะจริงแล้วตำรวจนัดมาห้าคน
แต่ว่าสรุปสุดท้ายมาสองคนนะคะรับทราบข้อกล่าวหาคือ
ขวัญอุสามณีกับไต้ฝุ่นกระหนกฉัด
ส่วนอีกสามคนบางคนก็มีภารกิจในต่างประเทศ

นางสาวอุสามณีวัยทยานนท์หรือว่าขวัญและนายกนกฉัดมันญาติอ่อน
วันนี้เดินทางมาพบพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะควบคุมกำกับดูแล
คณะพนักงานสอบสวนคดีผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม

โดยไต้ฝุ่นกระหนกฉัดมีความผิดในข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์
คุณสมบัติสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
หรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
ไต้ฝุ่นมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะคะและปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

มีความผิดโฆษณาเครื่องสำอาง
ด้วยข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินความจริง
โทษของขวัญอุสามณีคือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หลังจากทั้งสองคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ขวัญอุสามณีก็บอกว่าให้การรับสารภาพตามที่ถูกกล่าวหาก็ยอมรับความผิดทั้งหมดนี่แหละ

ที่ไม่ได้ตรวจสอบสินค้าให้รอบครอบ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้
ไม่ได้รับรีวิวสินค้าใดอีกเลย
ฟังเสียงขวัญอุสามณีค่ะ จากที่สนิทค่ะ เราก็ยอมรับผิดอะนะคะ เพราะว่าก็เกิดจากความ
ที่เรารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยค่ะก็ต่อไปเราก็ต้องใช้ชีวิตเราเป็นคนสาธารณะก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมีความรอบคอบมากขึ้นในการใช้ชีวิตในการพิจารณาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ๆท่านตำรวจทุกๆคนก็ให้ความรู้ให้ความกระจ่างเราว่าเราควรจะแบบ
ใช้ชีวิตทิศทางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็พี่ทนายคุณอาเป็นคนจัดการดูแลต่อค่ะ

ส่วนตัวไม่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองถูกดำเนินคดี
แต่สิ่งที่ไต้ฝุ่นกังวลคือประชาชนที่อาจจะดูการรีวิวของเขาแล้ว

ทางผมเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือตำรวจ
แล้วก็อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละครับ
มันเป็นอะไรที่เกิดจากการที่เรากระทำลงไปในโซเชียล
ถึงแม้ถึงแม้ว่าแบบเราจะทำตามเขาเรียกว่าในในสิ่งที่มี ได้สั่งมาอะไรอย่างนี้ครับผม
ถ้าในแง่กฎหมายผมไม่แน่ใจว่าหนักไหม
แต่ว่าคือที่แน่คือผิดกฎหมายครับ

ผมก็มีหนักใจประมาณหนึ่งนะครับ
แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นอุทาหรณ์มากเลย
ว่าต่อไปถ้าเราจะบริโภคอะไร
หรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยเราต้องศึกษาดีก่อน
ไม่ใช่แค่ว่าตัดสินใจจาก แค่แป๊บเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องต้องตัดสินใจเยอะหน่อย
ส่วนขั้นตอนการดำเนินคดีนี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาชี้แจงรายละเอียดแบบนี้ค่ะ
จากการสอบปากคำและการแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพโดยความผิดของขวัญอุสามณี
เป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่เกินหนึ่งปี
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนทำเรื่องให้ดาราสาวไปเสียค่าปรับที่สำนักงานออย.
ก่อนที่จะนำเอกสารยืนยันมาเสียค่าปรับที่เสียค่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว
กลับมาให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเป็นหลักฐานเพื่อทำสำนวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องต่อไป
ก็คือปรับเฉยจบนะคะสำหรับขวัญอุสามณี
ส่วนไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นเนี่ยข้อหาในคดีมีอัตราโทษไม่เกินสามปี
ซึ่งเกินอำนาจของพนักงานสอบสวน
หลังจากการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จำเป็นต้องควบคุมตัวไปส่งฟ้องต่อสารต่อไป
การรับโทษต่างกันนะคะสองคนนะคะ

ดาราที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่ตำรวจกำหนดเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมดห้าคนแต่ว่ามาสองคน

นายวิเชียนกุศลมโนมัยหลายคนงง

จ้าไม่ได้มาวันนี้ภรรยาก็ไม่ได้มา

แล้วสองคนนี้ขอเลื่อนสิบสามมิถุนายน
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไม่มาคือปันค่ะ

ปันเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศตอนนี้ติดภารกิจที่ต่างประเทศก็เลย
เดี๋ยวขอเลื่อนทีหลังนะคะในการเข้าพบพนักงานสอบสวนค่ะ